ส่วนเหตุการณ์นี้ครับผู้หญิงสามคนร่วมกันวางแผน
รออยู่สามคืน แค้นมากผู้ชายคนนี้ตระเวนขโมยชุดชั้นใน ครับ
เออตะเวนขโมยชุดชั้นในครับคุณผู้ชมตามบ้านพักในบ้านดุงอุดรธานี

เออคันบ่ได้เฮ็ดก็อย่าหนีค่ะคันบ่แม่นความจริงกะ
เอาเบิ่งให้ตอนนี้ อย่าสั่นอย่างนี้ดิ อยู่แวงก็ได้จ้านี่
ขึ้นมาครับร้อยเวรก็ไปสพอุ้ยอัปเดตมา อ่า เดี๋ยวเบิ่ง
มันหลายเทื่อแล้วไหมคะมันว่าเทื่อเดียวจอบไม่หลายมือแล้ว
กางเกงในหอบเบิดตะกร้าเลย
นี่ขี่บิ๊กไบท์มีขโมยชุดชั้นในเลยเหรอ โอ้โหเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะ โอ้โห
เกิดขึ้นที่บ้านพักในตะบนศรีสุโธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ตีสามครับตีสามของเมื่อวานนี้ ชาวบ้านไปล้อมจับนายนฤเบศ
ตนนาชำอายุสามสิบเอ็ดปีครับได้พร้อมของกลางมีกระเป๋าเป้สีดำ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุแล้วไปแจ้งตำรวจภูทรบ้านดุงครับ
ให้มาจับเอามาตรวจสอบ เบื้องต้นครับนางสาวธิดาพรตะหน่อง
หรือว่าน้องเหม๋ยน้องเหม๋ยเล่าบอกว่าโอ้โหพี่หนูมีเพื่อนอีกสองคน
ช่วยกันวางแผนจับคนร้ายนะครับซึ่งแอบเข้ามาขโมยชุดชั้นในที่บ้านไปแล้วสามครั้งฮะ
ครับนะครับเธอกับเพื่อนนั่งเฝ้าอยู่สามคืน
กระทั่งล่าสุดเวลาเกือบตีสามของวันจันทร์ที่ผ่านมานะ
เห็นแล้วเห็นแล้วมาแล้วมาแล้วคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วกำลังจะเดินเข้ามาที่เครื่องซักผ้าวิ่งกรูกันออกไปเลยคุณผู้ชมนี่ฮะนี่ฮะ
กรูกันออกไปเลยคนร้ายเห็นท่าไม่ดีครับเห็นท่าไม่ดีปั๊บ
พยายามจะวิ่งหนีขึ้นรถจักรยายนจะขี่หนีว่างั้นเถอะ
แต่พวกเธอออกไปแล้วนี่นี่ครับออกมาแล้วออกมาแล้ว
ล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมหน้าล้อมหลังไว้นะครับ
แล้วตะโกนเรียกชาวบ้านให้มาช่วยก็เลยจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้ฮะ
สุดท้ายนายนรเบศยอมรับสารภาพแต่สารภาพแบบนี้นะนะครับ
บอกตะเวนขโมยชุดชั้นในจริงล่ะแต่ว่ามีใบสั่งนะ
ใบสั่ง มีใบสั่งจากผู้หญิงคนนึงให้มาขโมยชุดชั้นในไปให้
ใครเชื่อไหมใครเชื่อไหมแต่ตำรวจไม่เชื่อ
ตำรวจเชื่อว่าคุณเอาไปสำเร็จความไข้หรือเปล่า
เอาไปแบบที่ เขาโรคจิตเขาทำกันหรือเปล่า จึงนำตัวไปดำเนินคดี
อันนี้ตำรวจสงสัยนะตำรวจสงสัยในข้อหาบุกลุกเคหสถานในยามวิการครับ
เอาดี ใบสั่งหรือใจสั่งมา ค่ะนะคะ อ่า อุ้ย